โลกโซเชียลกำลังชื่นชมนางฟ้าท็อปเจริญกันอยู่นะคะ
เพราะว่าเป็นหญิงสาวที่เขาทำงานอยู่ในร้านแว่นท็อปเจริญ
เขาก็ไปช่วยคุณลุงที่เป็นลมชักอยู่หน้าร้าน

นี่แหละค่ะคือคลิปที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อฉัตรชัยจอมพลโพสต์
ข้อความว่าระหว่างรอรถกู้ภัยมาถึง
ลุงมีอาการชักประมาณ สองสาม รอบ
สาวแว่นท็อปเจริญน้ำใจงามคนดีของสังคม
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็สอบถามไป
ที่คุณชัดชัยเจ้าของคลิปนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงสายของวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวเขาเองกับเพื่อนวินรถจักรยานยนต์
พร้อมพนักงานผู้หญิงสองคนของร้านแว่นท็อปเจริญ
สาขาเจริญผลเห็นเหตุการณ์
คุณลุงคนนี้เนี่ยกำลังเป็นลมชักอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
ขณะที่กำลังกินข้าวกล่องอยู่ก็เลยรีบเข้าไปช่วย
ผู้หญิงที่กำลังใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดแขนช่วยเหลือลุง
ก็คือนางสาวกัญญาพัฒน์หอมวงพนักงานร้านแว่นท็อปเจริญคนนี้ล่ะค่ะ
คุณชัดชัยเนี่ยบอกว่าปกติเจอลุงนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ประมาณอาทิตย์ละครั้ง
แต่วันนั้นเนี่ยอยู่ดีลุงก็ร้องขึ้นมาเหมือนหายใจไม่ออก
แล้วก็ชักกลิ้งตกลงมาจากตรงที่แกนั่งพิงอยู่หน้าร้าน
ก็เลยไปช่วยเอายาดมไปให้คุณลุงดม
นางสาวสุธารัตน์หนูเลิศพนักงานในร้านที่สวมชุดกระโปรงสีขาวในวันเกิดเหตุ
ก็บอกว่าหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
ลูกสาวลุงมาถามที่ร้านค่ะ
แล้วก็บอกว่าพ่อมีโรคประจำตัวเป็นลมชัก

แกก็ชอบออกมาจากบ้านบ่อยเพราะว่าเหงาไม่มีใครอยู่บ้าน
ลูกสาวลุงบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้จะดูแลคุณลุงให้ดีกว่าเดิมนะคะ

ที่เข้าไปเอาผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดตามตัวให้คุณลุง
ก็บอกว่าคือวินาทีนั้นสงสารคุณลุงจริง
ใครที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องเข้าไปช่วยแหละ
ดีใจที่คุณลุงปลอดภัยแล้วก็ลูกมารับกลับบ้านไปแล้วนะคะ
วันนั้นหนูเข้ามาทำงานตามปกติค่ะ แต่ก็เห็นคุณลุงนั่งทานข้าวอยู่หน้าร้าน สักพักหนึ่งหนูได้ยินเสียงคุณลุงร้องก็เลยเปิดประตูออกไป
ดูปรากฏว่าเห็นคุณลุงตัวเกร็งอะค่ะแล้วก็นอนชักอยู่กับพื้น ก็เลยทำการเข้าช่วยเหลือเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีความสุขเวลาที่หนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะ เห็นทุกคนแบบว่าชื่นชมยินดี หนูก็ภูมิใจค่ะ
คนไปชมเยอะจริงคุณพีรวัตรคุณผู้ชมค่ะ
เป็นนางฟ้าท็อปเจริญไปแล้วตอนนี้นะคะคืองามทั้งกายทั้งใจค่ะ
ก็คนที่ไปโพสต์ก็บอกว่าขอให้เธอเจอแต่สิ่งดี
ผลบุญที่ทำสิ่งดีที่ทำให้มีแต่ความเจริญก้าวหน้า
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม
มีคนแชร์โพสต์นี้กว่า สี่หมื่นสี่พัน ครั้งนะคะ